คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด๑๙

นี่แหละทำให้งานที่มีการรวมตัวคนจำนวนมาก
ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างเดี่ยวสิบสามของพี่โน๊ต

ปวดเหลือเกินตอนนี้เลื่อนแล้วนะคะ
กุมภาเลื่อนไปเป็นสิงหาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โน๊ตเขาโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมของตัวเอง
แจ้งว่าจำเป็นจริงค่ะที่จะต้องเลื่อนการแสดงเดี่ยว สิบสาม
จากเดิมเนี่ยก็คือช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ
เลื่อนออกไปเป็นวันที่สิบสามถึงยี่สิบสองสิงหาคม
โดยเลขที่นั่งก็ยังเป็นเลขที่นั่งเดิม
คือจริงดิฉันซื้อบัตรไปรอบที่จะได้ดูคือวันที่สิบเจ็ดกุมภา

ก็นิดนึงค่ะแต่ไม่เป็นไรเข้าใจได้ว่ามันจำเป็นจริง
ซึ่งพี่โน๊ตเองเขาก็ทำโปสเตอร์แบบนี้เอาไว้เก๋ด้วยนะคะ
ถึงยี่สิบสองสิงหาคม ใช่ค่ะ
แต่ว่าบอกไว้เลยนะคะว่าเลื่อนไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มบัตรได้นะ
เพราะว่าตอนนี้บัตรขายเกลี้ยงแล้วนะคะ
ฉันก็เป็นผู้หนึ่งในนั้นผู้โชคดีที่จะได้ดูในรอบของเดือนสิงหาคม

และอีกหนึ่งงานที่ได้รับผลกระทบค่ะคุณผู้ชมขาสำหรับของออมติน่า Reunion tenth Anniversary Global Fan Meet ค่ะสองนักแสดงสุดฮอตออมสุชา ค่ะ
กับตินาสุพนาศคู่จิ้นในตำนาน
โอ้โหสิบปีแล้วนะ อยากรักก็รักเลย
คือครั้งนั้นเนี่ยเคยสร้างปรากฏการณ์ความรักแบบหญิงรักหญิง

สำหรับใครที่ซื้อบัตรงานนี้ไปแล้วเนี่ย
ที่จะจัดขึ้นในวันที่สามสิบมกราคมที่จะถึงนี้
ศิลปินเอ่ยแล้วก็ผู้จัดงานเอ่ยตกลงกันแล้วว่า
เลื่อนงานแฟนมิตติ้งครั้งนี้ออกไปแบบไม่มีกำหนดก่อนดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ
เพราะว่าเวลาจัดงานแฟนมีตทีเนี่ย

ทีมงงทีมงานการทำงานอีกเยอะเลยนะครับ
ก็เลยเดี๋ยวไม่สะดวกแล้วก็จะไม่สบายใจกันซะเปล่าค่ะ
คืนเงินให้กับผู้ซื้อบัตรทุกช่องทาง
ภายในสิบห้าวันทำการเออกลับใจอยู่นะจ๊ะ

คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะข่าวนี้
ให้เราต้องเลื่อน แฟนมีตติ้งออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ
ไงพวกเราต้องขอโทษทุกคนมากเลยนะคะ
พวกเราก็อยากให้เกิดงานนี้เกิดขึ้นมากจริง
แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันทีมงานเราก็เลยปรึกษากันว่ายังไงต้องขอเลื่อนไปก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามพวกเรามาตั้งแต่แบบปีแรกจนถึงปีนี้เนาะ
คุณที่ support กันขอบคุณที่รักกันนะคะ สิบปีแล้วนะพี่แจ๊คหน้ายังส่ ตาร์ฟความตะมุ ตะมิกันอยู่ค่ะใชโอ้โ หคือเวลาเหมือนแบบผ่านไปเร็วมากเลยอะตอนนั้นเรายังจิ้นคู่นี้อยู่เลยเนาะ อืม ใช่ อดใจรออีกสักครู่ได้ดูแน่นอนค่ะ ใช่ ค่ะ